เขาควบคุมตัวเพราะว่าสร้างความหวาดผวาให้กับนักท่องเที่ยว

แต่เดี๋ยวลองไปดูเหตุการณ์ในช่วงบางช่วงบางตอนที่เขาพยายามถือมีดแกว่งไปแกว่งมาจนสร้างความหวาดผวาให้คนที่พบเห็นนะ
นั่งลง นั่งลง
ลง
เข้าระงับเหตุชายคลุ้มคลั่งคนนี้ค่ะคุณผู้ชม
เห็นไหมคะว่าที่อยู่ด้านหลังเขานั่นอาวุธมีด

ที่เดินถือแกว่งไปแกว่งมาโดยเฉพาะในพื้นที่วัดก็ไม่เว้นนะคะ
เดินถือมีดแบบนี้ไปขอเงินชาวบ้านแล้วก็นักท่องเที่ยว
สวมเสื้อกลั๊กสีดำกางเกงยีนแบบนี้แหละ

กลัวว่าจะไม่ปลอดภัยต่อนักท่องเที่ยวแล้วก็ชาวบ้านนะคะ
เพราะว่าอายุทยาก็เป็นเมืองท่องเที่ยวเช่นกัน
นำกำลังเข้าจับกุมตัวในที่สุดแบบนี้เลย
ท้ายที่สุดแล้วก็สามารถควบคุมตัวได้นะคะ
ทราบชื่อคือนายอานนท์วัยห้าสิบปี
ขณะที่มีการคุ้มคลั่งสะพายมีดบ่าแบบที่เห็น
เดินอยู่ภายในวัดหน้าพระเมนของจังหวัดพระนครศรีอยุธยา
ก็นำตัวไปโรงพักอะค่ะทีนี้พอการสอบสวนไปมาแล้วทราบว่า
สองวันก่อนเนี่ยตัวนายอานนท์คนนี้ค่ะคนนี้คนนี้
เขาเป็นพ่อเลี้ยงทำร้ายคนในบ้านใช้มีดเนี่ยฟันลูกเขยสองคน
ลูกสาวอีกคนนึงบาดเจ็บก่อนหน้านี้แล้วนะคะก่อนที่จะมาก่อเหตุในลักษณะแบบนี้
ซึ่งลูกเขยของเขาเนี่ยถูกฟันเข้าที่ข้อมือด้านขวานิ้วเกือบขาด
ส่วนลูกเขยอีกคนก็ถูกฟันที่หัวแตกเป็นแผลยาวเย็บห้าเข็มเลยนะคะ
ครอบครัวได้มีการแจ้งความไว้ที่สภพระนครศรีอยุธยาเรียบร้อยแล้ว
หลังจากนั้นตำรวจก็เข้าควบคุมตัวค่ะแล้วก็มีการตรวจค้นอาวุธต่างก็มีมีด
แต่ว่าไม่มีอาวุธปืนนะ เพราะว่าหลายคนก็กลัวว่าเอ๊ะเขาจะพกปงพกปืนมายิงชาวบ้านหรือเปล่า
ทีนี้จากการสอบถามนายสราวุธอบทองวัย ยี่สิบสาม ปีลูกเลี้ยงของคนก่อเหตุเองอะค่ะ
เขาบอกแบบนี้ว่าเขาเนี่ยไปขอข้าวมาจากงานศพเพราะว่าที่บ้านฐานะยากจนไม่ค่อยมีข้าวกิน
ตั้งใจว่าจะเอาข้าวเนี่ยมาให้เมียให้ลูกกินแต่พอพ่อเลี้ยงกินข้าวหมดแล้ว
ก็บอกว่าอยู่ก็บอกว่าไม่พอใจ ไม่พอใจแล้วก็มีการเตะต่อยลูกเลี้ยง
ซึ่งเขาก็ต่อสู้ไปมาจนกระทั่งได้รับบาดเจ็บแบบนี้ค่ะเพราะว่าถูกมีดฟันหัว
หลังจากนั้นพ่อเลี้ยงก็วิ่งเข้าไปในพื้นที่วัดค่ะแล้วก็ไปก่อเหตุแบบที่เห็น
ครอบครัวเองก็หวาดกลัวเรื่องความปลอดภัยเพราะว่าตัวพ่อเลี้ยงคนนี้
เห็นทางญาติบอกว่ามีประวัติติดยาเสพติดมาก่อนด้วยนะเคยไปบำบัดนะคะ
พอไม่มีเงินก็จะเดินขอเงินชาวบ้านแล้วก็สร้างความหวาดผวาแบบนี้ค่ะ

ฟังจากน้ำเสียงลูกชายเขาก็น่าจะเครียดแล้วก็ทั้งห่วงทั้งเครียดพ่อไปตามๆกันนะคะ
พิษภัยยาเสพติดก็นำมาซึ่งปัญหาในครอบครัว
แล้วก็ความรุนแรงแบบที่เห็นนักต่อนักแล้ว
ทีนี้จากการสอบถามนางสาวลักษิกาแดงด้วงวัย ยี่สิบสาม ปีภรรยาของนายสราวุธนะคะ
เขาบอกว่าก่อนหน้านี้คนก่อเหตุก็ชอบทำร้ายแม่
เพราะว่าขอตังค์จากแม่แต่แม่ไม่มีตังค์ให้
ก็จะกระทืบแล้วก็เตะจนแบบโอ้โหล้มบาดเจ็บ
ต้องนำตัวส่งโรงพยาบาลอยู่บ่อยครั้งอะค่ะ
นี่ก็เป็นผลกระทบจากยาเสพติดเช่นเดียวกันนะคะ